รูปทรงของพระปรางนั้นเขมรได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวสถานตามลัทธิพราหมณ์
และเขมรก็ได้ใช้รูปทรงนี้ในการสร้างพุทธสถานในลัทธิมหายานด้วย
โดยพระปรางตามแบบของเขมรมักนิยมทำเป็นยอดห้าชั้นซ้อน
แม้ชนชาติไทยนับถือพุทธศาสนาลัทธิเถรวาทแต่ตามวัดเก่าแก่หลายแห่งยังมีพระเจดีย์ห้าชั้นอยู่ทั่วไป